ไปดูอีกเหตุการณ์บนท้องถนนนะครับมีหญิงสาวที่เขาขับรถมานะครับ
แล้วก็เจอรถคันหนึ่งบีบแร่ไล่มาแล้วก็ขับปาดหน้าลงมา

เธอเลยถ่ายคลิปเอาไว้แถวเชิงสะพาน
สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะครับที่ย่านฝั่งธนนะฮะไปดู
ไม่ต้องเปิด

ปาดหน้ากูก็มาทำสันดานเสีย

คนนี้ขับมาปาดหน้าบีบแตร
ขับไปอย่างนั้นนะฮะ ชูนิ้วกลางก่อนแล้วก็ขับออกไปนะครับ
ผู้ที่เอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบ กันยายนนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอขับรถมากับพี่สาว แถว
แถวเชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ย่านฝั่งทน
ช่วงนั้นรถติดนะฝนตกเล็กน้อยปล่อย
ขับมาถึงเชิงสะพานเนี่ยเกือบทุ่มแล้ว
ฮอนด้าสีขาวก็ขับมาปาดหน้าผู้ชายคนนี้
จอดขวางทางเดินลงมาเคาะกระจก
เธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแต่ไม่กล้าเปิดกระจกหรือว่าเปิดประตู
ก็ถูกต้องแล้วนะฮะเราก็ต้องอย่าไปเปิดถ่ายคลิปบันทึกหลักฐานเอาไว้
ชายคนนี้เห็นเธอกำลังถ่ายคลิปก็เดินกลับไป
ชี้หน้าบีบแตรอีกทีนึงเธอก็บีบแตร่ใส่อะไรก็ว่ากันไป
ผู้ชายคนนี้ก่อนขับรถออกไปก็ชูนิ้วกลาง
เป็นสัญลักษณ์ชูนิ้วกลางไว้ให้เนี่ยฮะเธอบอกเธอก็ยังงงอยู่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็มีคลิปอีกหลายมุมนะฮะที่เธอบอกว่ามีเป็นหลักฐานนะครับ
กล้องหน้ารถ ช่วงเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกเธอมีหมดนะครับ
แล้วก็มีคลิปมือถือที่ถ่ายเอาไว้นะครับเธอยืนยันว่าขับรถมาดีดีนะฮะ
แต่คันนี้ขับมาปาดหน้าลงมาหาเรื่องนะครับ
เราได้คุยกับ ผู้ที่เขานั่งมากับคนขับด้วยนะที่เป็นพี่สาวนะครับ
นั่งมาข้างข้างวันเกิดเหตุ บอกว่าตอนเกิดเหตุมีรถเบนส์
ขอทางจะเข้ามาเลนกลางที่รถเธอขับอยู่นะน้องเธอขับนะ
เราได้คุยกับพี่ที่นั่งอยู่ด้วยก็เปิดทางให้รถเบนส์เข้านะครับ
จังหวะนั้น รถคู่กรณีขับรถเบี่ยงซ้าย มาจากทางฝั่งเจริญนคร
พยายามจะแทรกต่อเข้ามาอย่างกระทันหัน แต่ว่ามันแทรกไม่ได้แล้วนะฮะ
ทีแรกให้รถเบ้นเข้าไปก่อนคันนี้จะแทรกอีกแต่มันแทรกไม่ได้นะครับ
แล้วก็เนี่ยฮะ คันนี้ก็โมโหเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิป
บีบแตร่ใส่ขับมาดักปาดหน้าตอนนี้เอาคลิปไปแจ้งความที่สอนอสำเรเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับ
หลังจากไปแจ้งความแล้วก็มีการโพสต์คลิป วันต่อมา มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเป็นแฟนเก่าของผู้ชายคนนี้ ค่ะ
ผู้ชายในคลิปเนี่ยนะฮะ ทักมาคุยกับพี่สาวของคนขับรถนะครับ
ที่เป็นฝ่ายหญิงนะครับที่อัดคลิปเอาไว้ทักมาบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เหรอเห็นในคลิปแล้ว
แฟนเก่าของเขาเองปกติเป็นคนที่อารมณ์ร้ายมากผู้ชายคนนี้
เขาผละออกจากรถเราคือเขาเห็นกล้องเหรอคะหรือยังไง เขาเห็นค่ะเห็นน้องคนขับอะค่ะถือกล้องขึ้นมายกกล้องขึ้นมาเขาก็เลยเดินกลับไปแล้ว พอเดินกลับไปที่รถน้องก็เลยบีบแตรไล่เขาอะค่ะบีบบีบแตรอยู่ประมาณสองครั้งมั้งคะแล้วเขาก็เลยชูนิ้วกลางให้เขาก็ขับไปขับแต่ขับออกไป อืม
ขับแบบชะลอแล้วขับเบรกขับเบรกหนูไม่รู้เลยค่ะว่าเขาไม่เห็นก็ถ้าเขาไม่เห็นกล้องหรือไม่ได้ถ่ายคลิป
เขาจะทำอะไรต่อแต่เขาลงมาเหมือนเหมือนโมโหอะ
เหมือนโมโหอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็ปาดเข้ามาแบบเกือบชน

เพราะว่าถ้าอย่างคอมเมนต์คนคอมเมนต์บอกว่าแบบทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่า

ในคลิปก็เห็นอยู่เพราะว่าคลิปตั้งสามนาทีถ้าคนเราทะเลาะกัน

แต่ว่าพี่ด่าหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ของหนูปกติน้องก็ขับของมันปกติ

ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนถ้าเขามีปืนขึ้นมาหนูว่าอาจจะมีใครอะ

มีแฟนเก่าเขาเห็นคลิปที่ลงอะค่ะทักมาคุยอยู่บอกว่าแฟน
เป็นคนแฟนเก่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้ายผู้หญิงอะผู้หญิงแฟนเก่าเขาอะค่ะ ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความบอกว่าข้อหาคือขับรถหน้าหวาดเสียวอันอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อ
ผู้อื่นนะฮะ แต่ถ้าผู้ชายคนนี้เห็นคลิปตัวเองแล้วถ้าอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรยังไงว่าเออมันเกิดเหตุอะไรยังไงขึ้นเนี่ยท่านก็ต้องออกมาชี้แจง ครับ ครับ อืม ค่ะ อืมว่าที่มาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเห็น ในคลิปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเกิด อะไร